ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนูความรักคนไม่มีคู่อย่าเพิ่งคบใคร
รอไว้ก่อนจะดีเองคนมีคู่จะถูกแทรกแซงเรื่องงาน
ที่แต่งงานแล้วอย่าร้อนใส่กันให้ลดความระแวงลงบ้าง
สุขภาพระวังโรคลมปวดข้อปวดกระดูกปวดหลัง
อุบัติเหตุเกี่ยวกับมือและเท้าแต่ไม่รุนแรง
อาจมีอุบัติเหตุยวดยานพาหนะ การเงินยังดีไม่ถึงขั้นวิกฤต
หรือขาดมือจะจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร
มีคนหยิบยืมมีเงินได้เข้ามาบ้างอาจต้องนำเงินออมออกมาใช้
การงานถ้าเกี่ยวข้องกับการเดินทางมีโอกาสประสบความสำเร็จดี
แต่ยังมีดาวเป็นปฏิปักทำให้ได้ประโยชน์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
สูญเสียรายได้ที่ต้องมีการแข่งขัน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์